บอกแล้วว่าผู้ป่วยจิตเวทขาดยาไม่ได้
พอขาดยาเสร็จปุ๊บจะคลุมคลั่งค่ะ
ก็ไม่รู้แล้วแหละว่าคนที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยนะคะเป็นใครต่อใครนะคะ
ล่าสุดค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะหนุ่มใหญ่

ไปไล่ทำร้ายพ่อแม่ของตัวเองแล้วก็ชาวบ้านค่ะ
ถือไม้แบบนี้ไปอยู่ชั้นสองของบ้าน
เจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยชาวบ้านต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมแล้วคุณรู้ไหม
เล่นเอาซะเหนื่อยเลยใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมห้าชั่วโมง
ก็ยังไม่เป็นผลอยู่ดีนะสุดท้ายต้องบุกเข้าไปชาร์จตัว
คุณเห็นไหมในมือของเขาคืออะไร
นั่นคือไม้ ท่อนเบอร์เริ่มเลยนะคะ โอ้โห
ฟาดทีเดียวนี่ถึงอาจจะตายได้นะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจสพธวัฒนบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะพยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมกับชายวัยเก้าปีคนนี้นะคะ
เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ยืนถือไม้ขนาดใหญ่
กวัดไปแกว่งมาอยู่ชั้นสองของบ้านหลังหนึ่งที่บ้านจอมพลตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจกู้ภัยผู้ใหญ่บ้านใช้เวลากว่าห้าชั่วโมง
พยายามหากลวิธีทุกวิถีทางเพื่อให้ชายคนนี้น่ะลงมาจากบ้าน
ไม่เป็นผลค่ะสุดท้ายต้องทำยังไงดูสิ
หิ้วปีกันแบบนั้นค่ะปีกน้อยไปสิแบบนี้นะ เนี่ยต้องอุ้มกันแบบนี้ค่ะ
ชายคนนี้นะคะฤทธิ์เยอะมากก่อนที่จะกลายมาเป็นภาพนี้
คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยก่อนหน้านี้นะคุณรู้ไหมทำอะไรบ้าง
ใช้หนังสติ๊กยิงใส่ลำตัวของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เจ็บกันแบบนี้สี่รายแล้วมีอีกหนึ่งคน
นะคะมีบัตรแผลแตกหนึ่งรายด้วย
รวมเบ็ดเสร็จแล้วงานนี้กู้ภัยเจ็บตัวไปห้ารายด้วยกันค่ะ
สุดท้ายในเมื่อเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จทำไงอะ

แล้วหามออกมานำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ
ไปรักษาการป่วยทางจิตซะนะ
สอบถามญาติเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเคยรักษาตัว
เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
แต่ว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขาดยาไง
ตัวเขาเองไม่ยอมกินยาแล้วพอไม่ยอมกินยาเสร็จปุ๊บ
อลวาดบ่อยครั้งไอ้เคมีในสมองมันเกิดอาการไม่สมดุลขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ทำร้ายคนในครอบครัวเป็นประจำล่าสุดก็คลุ้มคลั่งอีกแล้ว
ไล่ตีบุพการีพ่อแม่บังเกิดกล้าวของตัวเองไล่ตีคนในบ้าน
คนในบ้านต้องวิ่งหนีตายไปคนละทิศคนละทางนะคะสุดท้ายไม่ไหวจริง
ต้องแจ้งให้ตำรวจแล้วก็กู้ภัยมาควบคุมตัวแบบนี้ค่ะ